ไทยในวันนี้นายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธินโฆษก สบคนะครับ แถลง ว่าพบผู้ ติดเชื้อ รายใหม่ หนึ่ง ร้อยห้าสิบห้าราย นะฮะ เป็นการติดเชื้อในประเทศหนึ่งร้อยสามสิบสี่นะครับ ครับจำได้ไหมครับว่าเหตุการณ์บาง เหตุการณ์ที่เป็นลักษณะของ คอนเสิร์ตอะไร บางอย่างแล้ว ไม่ ว่าภาค
พบมากที่สุดคือที่ระยองห้าสิบหกอยู่ระหว่างการสอบสวนโรค
รองลงมาเนี่ยคือชนบุรียี่สิบแปดแล้วก็กรุงเทพสิบเอ็ดนะครับ
แรงงานต่างด้าวมีติดเพิ่มสิบเอ็ดนะครับ
แล้วก็เป็นผู้ที่มาจากต่างประเทศซึ่งอยู่ในสถานที่กักตัวของรัฐอยู่แล้วสิบ
ยอดผู้ป่วยสะสมโควิด สิบเก้า ทั้งหมดของไทยตอนนี้ หกพันสี่ร้อยสี่สิบ คน
จากช่วงแรกด้วยนะครับรวมทั้งช่วงนี้ด้วย

มีผู้เสียชีวิตเพิ่มหนึ่งก็คือเมื่อวานนี้ที่ จังหวัดระยองนะครับ ค่ะ
เป็นเสียชีวิตสะสมหกสิบเอ็ดศพนะครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อวานนี้ก็ทางจังหวัดก็แจ้งแล้วนะครับ
วันนี้สบคก็มาแถลงนะครับ
ลักษณะของการแถลงก็จะเป็นตัวเลขของเมื่อวานด้วยนะฮะ
จังหวัดที่ติดเชื้อในตอนนี้รวมแล้วสี่สิบห้าจังหวัดนะครับ
ท่านผู้ชมครับถ้าจะดูตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในไทยเนี่ย
แยกเป็นช่วงตั้งแต่วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ ธันวาคมมีหกจังหวัดติดเชื้อ
ต่อมา ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม ธันวาคมเพิ่มเป็น ยี่สิบหก จังหวัดนะฮะ
แล้วก็มี ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ธันวาคมเพิ่มเป็น สามสิบเจ็ด จังหวัด
ธันวาคมเพิ่มเป็นสี่สิบห้าจังหวัดนะครับ
พื้นที่ควบคุมสูงสุดตอนนี้คือที่สมุทรสาครนะครับ
อยู่ในสามอำเภอรวมทั้งที่จังหวัดระยองด้วยนะครับ

ตามสถานการณ์การระบาดนะครับ
ส่วนช่วงปีใหม่ทางสบคยืนยันว่าจะยังไม่มีการล็อกดาวน์นะครับ
ยกเว้นพื้นที่ควบคุมสูงสุดอย่างสมุทรสาครที่อาจต้องมีมาตรการที่เข้มข้นกว่าที่อื่น
นายแพทย์ทวีสินบอกว่าขอให้ประชาชนใน สี่สิบห้า จังหวัดที่พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
เร่งครัดในมาตรการการป้องกันการระบาดของโรค
ซึ่งข้อมูลทางการระบาดวิทยาชี้ว่า ถ้าเราไม่มีมาตรการอะไรเลยนะฮะ ค่ะ
ทางสบคบอกว่ากราฟของผู้ติดโควิดสิบเก้าเนี่ยแบบนี้เลยครับ
เอาแบบท่านไม่ทำอะไรเลยนะ เส้นสีแดงเลยนะคะ
เอาแบบตามใจตามสบายเลยค่ะมันจะพุ่งสูงขึ้น
กลางเดือนมกราคมหกสี่เนี่ย
ผู้ป่วยจะเพิ่มขึ้นวันละพันสองพันคนแบบไม่ป้องกันอะไรเลยนะ
ถ้ามาตรการแบบกลางกลางเนี่ยสวบคบอกว่าก็เหมือนที่เราทำอยู่ในตอนนี้

แมสบ้างไม่ใส่บ้างอะไรก็ว่ากันไปล้างมือบ้างไม่ล้างบ้าง
จะมีผู้ป่วยรายใหม่วันละ สี่พัน ถึง แปดพัน คน
แต่ถ้ามีมาตรการอย่างเข้มข้น เหมือนกับที่เราเคยทำกันในช่วงแรก
จะมีผู้ป่วยน้อยกว่าพันคนต่อวัน
ระลอกสองระลอกใหม่ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ
ในภาษาที่แล้วแต่คนจะใช้เลยนะครับ
ผมตอนนี้ผมก็พูดตามคำของนักวิชาการนะครับ
เราไม่อยากให้เห็นภาพเส้นสีแดง ซึ่งถ้าพูดถึงกลางเดือนหน้าเนี่ยนะครั
ตอนนี้แนวโน้มของเราขึ้นมาเป็นหลักร้อยหรือหลายร้อยเนี่ย
มันยังอยู่ในเส้น สี ส้มอยู่นะครับ
ซึ่งนำเรียนว่าน่ากังวลใจมาก
ถ้าเราไม่ทำอะไร แค่เส้นสีส้มเนี่ย
ยังทะแยงขึ้นประมาณสัก สี่สิบห้า องศา
ต้องมีคนป่วยเป็นหลัก หลายพันแล้วก็อาจจะเป็นหลักหมื่นได้
ทีนี้ถ้าเราไม่ร่วมมือกันเนี่ยมันก็จะลำบาก
นะฮะเพราะว่าคุณหมอทวีสินยกตัวอย่างในต่างประเทศนะครับ
ถ้าเขามีผู้ป่วยหนึ่งร้อยคนเนี่ย
เฉลี่ยจะเสียชีวิตสองคนนะฮะสองต่อหนึ่งร้อย
ถ้าเราผู้ป่วยสะสมสูงขึ้นเนี่ย
จำนวนการเสียชีวิตมันอาจจะเพิ่มขึ้น

อย่างเมียนมาที่เขาระบาดเยอะตอนนี้กราฟเริ่มลดลงแล้วนะครับ
เหลือติดเชื้อวันละหลักร้อยคน
มาเลเซียยังพบหลักพันคนต่อวันอยู่นะครับ
ไทยเราก็ต้องช่วยกันในช่วงเวลานี้นะครับ ใช่